แต่ว่าข่าวแรกเราไปเริ่มที่เรื่องของพายุฤดูร้อนที่มีการเกริ่นกันไปครับ
ตอนนี้ประชาชนหลายจังหวัดเองก็ต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อน
จะเข้ามาตั้งแต่วันนี้ถึง๒๕มีนาคม
ส่วนเชียงใหม่เขาบอกว่าแหมอยากให้ฝนตกเหลือเกิน

มาดูที่ปัญหาต่างที่มันเกิดขึ้นกันก่อน
หมอกควันสีขาวปกคลุมทั่วพื้นที่แบบนี้ในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยครับ
ประชาชนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันแบบนี้นะครับ
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานของเชียงใหม่มันมีเกิดขึ้นมาติดต่อกันเป็นวันที่สี่
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เน้นย้ำนะให้ประชาชนดูแลสุขภาพ
หลีกเลี่ยงของการสัมผัสฝุ่นละอองนะครับหากจำเป็นต้องออกนอกบ้านออกนอกอาคารเนี่ยให้สวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ควรจะปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้ามาในบ้าน
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาทางภาคเหนือประกาศเตือนประชาชน
ระบุว่าประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
โดยมีลักษณะของฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมทั้งมีฟ้าผ่าต้องระวังกันด้วยครับ
ชาวเชียงใหม่ครับจึงมีความคาดหวังนะฮะว่าถ้าฝนตกลงมาแล้วเนี่ย
จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นในอากาศแล้วก็ลดปัญหาเรื่องของการเผาป่าปัญหาหมอกควันลงไปได้บ้างนะครับ ทีนี้มาดู
ให้ประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเชียงเหนือตอนบนรับมือกับพายุฤดูร้อนในช่วงบ่ายถึงค่ำ
แล้วก็จะมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ก็จะมีลูกเห็บตก
ด้วยนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดสกลนครนครพนมบึงกาลเลย
กรสินขอนแก่นและอุดรธานีจึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
ใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
ขณะที่เกษตรกรควรจะเตรียมรับมือแล้วก็ป้องกันความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรด้วยเช่นเดียวกัน
ปิดท้ายที่จังหวัดกรสินคุณผู้ชมไปดูช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างจะแปรปรวนตลอดทั้งวันนะครับ
อากาศก็ร้อนสลับกับมีฝนตกลงมา
หลังกรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศเตือนพายุฤดูร้อน ทางจังหวัดเองก็มีการแจ้งให้ประชาชนเฝ้าระวัง
ตรวจสอบบ้านเรือนให้แข็งแรงรีบซ่อมแซมบ้านเรือนให้มีความพร้อมนะครับ
หลังก่อนหน้านี้มีพายุพัดบ้านเสียหายไปแล้วกว่า ห้าร้อยสิบหก หลังคาเรือน
ก็เน้นย้ำให้ประชาชนระวังระหว่างที่มีการเกิดพายุฝนด้วย
หลังคาก็ถูกพัดปิวไปแบบนี้นะครับ